ไปกันที่สุโขทัยกันซะหน่อยนะฮะ
ก่อนวันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เขาก็ไปที่วัดทุ่งเสลี่ยม

ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวนักเสี่ยงโชคเดินทางมากราบไหว้บูชาหลวงพ่อศิราเนี่ย
ซึ่งหลวงพ่อศิลาเนี่ยเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่ชาวทุ่งเสลี่ยมเนี่ย

งวดที่แล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวตาดีไง

ซุกซ่อนอยู่ซุกซ่อนอยู่ในภาพเขียนจิตกรรมฮะ
นั่นเป็นรถด้วยนะมีรถอยู่บนเสานั่น

ก็แทรกนี่ไงเรียกได้ว่าภาพกากอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวเรามาดูซิเป็นเป็นภาพเป็นภาพเขียนจิตกรรมเนี่ย
บริเวณเสาหน้าศาลา เฉลิมพระเกียรติ เนี่ยครอง ราชย์ครบหก สิบปีเนี่ย มุก ตลกของช่างของช่าง
แล้วปรากฏว่านำไปเสี่ยงโชค จริงจังมากเลยเนอะ

จากนั้นก็ได้เดินชมภาพวาดจิตกรรมฝาผนัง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
อารมณ์ไหนอะ ไม่รู้อะนะปรากฏว่าแน่นอน
นะฮะเป็นเลขห้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็ภาพวาดขี้เมาถือขวดสุรา
ก็มีเลขสามสิบห้าอีกจึงนำเลขดังกล่าว

โดยบางส่วนยังนำเลขห้าสิบเลขห้าสิบในภาพวาดหลักกิโลเมตร
จะมีภาพหลักกิโลเมตรเนี่ยจากครั้งที่แล้ว
นำมาซื้อในงวดนี้อีกฮะนี่ อันนี้อันนี้รถ อันนี้งวดที่แล้ว งวดที่แล้วทะเบียนรถนะครับ
ส่วนบรรยากาศการซื้อหายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

หลักกิโลหลักที่ห้าสิบพบว่าตอนนี้เลขที่ควรหาซื้อกันนะฮะ
ที่สี่แยกกลางตลาดทุ่งเสลี่ยม
สี่ยงโชคหาซื้อสลากกันอย่างต่อเนื่อง
สองแปด สองห้า ห้าสองหกสองหกห้าสองถูกกว้านซื้อกันไปหมดเลยตั้งแต่เมื่อวานตอนเปิดแผงใหม่ๆกันเลย
ไม่ได้เจอ หายากมากเลขห้าสองเนี่ยแม่

ไม่รู้เหมือนกันทุกที่คือไปตามหาไม่มี

ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างงวดนี้มันออกวันพฤหัสใช่ไหมคะ
เลขก็จะกลางคือ หายากหรือเขาไม่รับ

เขาต้องรับสิคะเพราะมันอยู่ที่แผงแล้วก็ไปดึงมา โอเค มันก็

แต่คือมันไม่มี นึกว่ามันมีอยู่แต่เขาไม่รับเงิน
เขาก็จะถามว่าน้องตามหาเลขอะไรแล้วบอกอ๋อห้าสองค่ะ
เขาบอกเอามันหมดไปแล้วหนูเอาสองห้าแทนไหม

เออเอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะตำรวจไทยสุดยอดเลย
ช่วยทำคลอดหญิงท้องแก่ บนรถหน้าโรงพักนะฮะ
คนก็แห่ถามถึงทะเบียนกันใหญ่เลยนะครับ
วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับผู้สื่อข่าวรายงานนะฮะ
ในเฟซบุ๊คบอกว่ามีเหตุราชบุรี
อ่า บ้านพี่เหมียวเหรอ บ้านดิฉัน

เนี่ยนะฮะเขามีการโพสต์คลิปแล้วก็ ภาพ อำเภออะไรอำเภออะไร
ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสพสวนพึ่ง
ช่วยกันทำคลอดนะฮะให้กับผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่ง
ภายในรถกระบะหน้าสพสวนพึ่งนะฮะ
โดยแม่และเด็กเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจนปลอดภัยนะครับ

มีการระบุนะว่าขอชื่นชมตำรวจด้วย
ที่ช่วยทำคลอดสาวราชบุรีท้องแก่
หน้าโรงพักสวนพึ่ง
โดยเด็กที่คลอดออกมาเนี่ยนะลูกนะเป็นเด็กผู้หญิง

จากนั้นก็ส่งต่อให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะโรงพยาบาลสวนพึ่งเนี่ย
ไปดูแลต่อก็ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ

ล่าสุดนะฮะพันตำรวจโทชาติชายดอนชัยครับ
ท่านเป็นรองภูมิกับการปราบป้องกันและปราบปราม

ท่านก็เปิดเผยครับว่าคลิปภาพดังกล่าวเนี่ยนะฮะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมา

นายชนทัศน์สร้อยคำครับ
หรือว่าในแสบอายุสี่สิบปีขับรถกระบะนะฮะ
ซึ่งมีนางสาวน้ำฝนซึ่งเป็นภรรยาเนี่ย
กำลังเดินทางไปคลอดบุตรที่โรงพยาบาลสวนพึ่ง

ขอความช่วยเหลือจากทางตำรวจนะครับ
เพื่อบอกให้ทำคลอดหน่อยเถอะไม่ไหวแล้ว
ขณะนั้นมีตำรวจยืนอยู่หน้าบริเวณโรงพักพอดี

จัดการทำความช่วยเหลือจนกระทั่งคลอดบุตรสาวออกมา
ทำไมตำรวจทำเป็นอะ
เขาต้องได้รับการฝึกฝนอยู่แล้วตำรวจ

จะได้ทุกคนหรอกคนที่โชคดีเลยเนอะได้คนที่ทำ
ปรากฏว่านอกเหนือจากคำถามที่ว่าปลอดภัยกันไหม
อีกคำถามหนึ่งคือ เลข รถมันเลขอะไรเลข อะไร

สี่เก้าเจ็ด ห้ามาอีกแล้วเห็นไหม ห้าสี่เก้าเจ็ด

แองจี้หลังหล่อนแม่นนะจริง

ใช่อันนี้หลักสถิติเลยคะ

แม่หนูใช้เวลาศึกษาในการเล่นลอตเตอรี่มาทั้งชีวิต

คือตำรานี้เท่ากับมีอายุมาหกสิบปี
มืออย่าตุ้งติ้งมากมือให้มันนิ่ง

ปีนี้มันมีทฤษฎีอยู่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของดวงดาว
ปากก็อย่าจีบมากพูดให้มันแบบ เดี๋ยวเขาจะว่าเอาอีก
เด็กคลอดเนี่ยเด็กคลอดเนี่ยมันมีเลขของมันนะ
เด็กพ่อคือปุ๊บเหมือนมันปุ๊บออกมาเนี่ยต้อง
คือต้องดูจากเลขทะเบียนรถแม่นสุด
เพราะเด็กยังไม่รู้ว่าเวลาตกฟากไงแม่

ส่วน เรื่อง อันนี้เนี่ยเนี่ยจอบโบราณของพุทธรูปนะครับ ขุดดินขุดดินหน่อย

ค่ะผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านเลขที่สิบห้า
หมู่บ้านไฮใหญ่ พรุ่งนี้แล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้จะออกใช่ไหม
เขาบอกว่ามาจากเต่างอยมั้งคะ เพราะเต่างอยกับมางวดที่แล้วก็ดังแล้วแม่ อ้าวไปนู่น
ก็เลยเก็บเข้ามาในบ้านเพราะเชื่อว่าจะมีโชคลาภเนี่ยนะฮะ

เมื่อวันก่อนเนี่ยเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเดียวกันก็พบจอบโบราณที่ทุ่งนี้
ซึ่งเจ้าของนาใช้แบ็คโฮลขุดดินในนา
ขึ้นถมจะทำเป็นคันกั้นน้ำ
พอเขาบอกเขาจะกั้นน้ำลำห้วยธรรมดาเนี่ยของของชาวนาเนี่ย
ปรากฏว่าพอขุดแล้วน้ำมันชะเนี่ยมันมีฝนตก
น้ำมันก็ชะไอ้ที่ขุดขึ้นมาเจอจอบจอบโบราณ
พร้อมด้วยพิมพ์พระที่เป็นเหล็ก
คือเป็นพิมพ์ที่เอาไว้หยอดใช่ไหมเหมือนเนื้อต่างๆเงี้ย
ลายเนี่ยเป็นรูปพระคาดว่าเป็นพิมพ์ที่ใช้หล่อพระ
ด้านหลังมีลวดลายด้วยนะคะเป็นเกล็ดงู หนึ่งอันอืม
แล้วก็มีกระดูกชิ้นเล็กสามชิ้นโผล่พ้นดินขึ้นมา
วันรุ่งขึ้นหลานสาวชวนตนไปดูเพราะเชื่อว่ายังมีสิ่งของโบราณ

พอลงมือหาก็อธิษฐานพนมมือขอให้เจอสิ่งของโบราณนะ
เจอพุทธรูปเนื้อสำลิดปางนาคปรก
หน้าตักกว้างสี่นิ้วสูงประมาณเจ็ดนิ้ว
ไหนอะ นี่เหรอ
ไม่ใช่อันนี้พิมพ์อันนี้จอบอันนี้จอบอันนั้นเป็นพิมพ์
ยังไม่เห็นนี่สี่นิ้วมันต้องใหญ่ๆนี่ยังไม่เห็นเลยไหนอะไหนอะ
แล้วก็ขุดคุยต่อไปเจอห่วงเหล็กลักษณะเป็นวงรีขนาดสองนิ้วสองวง
ขนาด๕นิ้ว๑วงโหสวยมากโอ้มายก๊อต
แล้วก็เหล็กวงกลมขนาดหนึ่งนิ้วครึ่งเนี่ยเพื่อนบ้านนำมาจุดเทียนกราบไหว้
เห็นไหมแม่ เออว่ะ เหรอ เธอเธอรัฐมนตรีลาออกสี่คนล่ะเธอเลขอะไร
อันนี้สำคัญกว่าอันนี้สำคัญกว่าสองห้าศูนย์นะ
ตอนนี้คนไปโฟกัสรบกวนถามคุณมดดำหน่อยค่ะ

เขามีรถรับส่งนู่นคุณแม่นี่ไง ยังไม่เห็นยังไม่เห็นต้องรอดูไทยรัฐนิวโชว์

หนูคิดว่าเลขที่จะออกน่าจะเป็น

เนี่ยน้องชมพู่จริงเอาแท็กซี่ออกลูกมาดิ เนี่ยเนี่ย

กับรถนายก เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าใช่ไหมครับ

เพราะมันเกี่ยวกับพญานาค อ๋อ

ฮือฮาเหลือเกินอัฐิพ่อเท่านักบุญกลายเป็นสีทอง
ฟันเนี่ยมีสีเขียวมรกฏนะ

นี่ไง กระท่อมพอเพียงนะฮะ
เลขที่หนึ่งศูนย์เก้าหมู่หนึ่งจังหวัดสุพรรณบุรี
มีชาวบ้านไปมุงดูอัฐิที่มีรูปร่างแปลกครับ

ฝันพ่อเท่าวัยเจ็ดสิบสี่ปีกลายเป็นสีเขียวมรกฏ

หลายคนเชื่อว่านี่คือกระดูกของคนมีบารมี

อาจจะเป็นแร่ธาตุหรืออะไรหรือเปล่าที่เขากินเข้าไปหรือไงไม่รู้
จากการสอบถามนะฮะนางสาวฉัดชนกลุผักชีครับ
อายุสามสิบปีเป็นลูกสาวของผู้ตาย
ก็เปิดเผยครับว่าพ่อเนี่ยเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
ช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นคนใจบุญเข้าวัดปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง
เป็นคนรักต้นไม้นะฮะจึงได้เพาะต้นพระยูงเนี่ยนะฮะทั้งหมดสี่ต้น
แล้วก็สั่งเสียไว้ก่อนตายนะครับ
ให้นำใบโมทนาบุญที่สะสมไว้ในจำนวนมากเนี่ยนะฮะ
ใส่ไปในโรงเนี่ยเผาไปให้ด้วยนะ
ส่วนต้นพยูงเนี่ยนะครับก็เพาะเอาไว้ให้นำไปปลูกที่วัด
แล้วก็นำอัฐิไว้ใต้หลุมเพื่อจะได้อยู่กับธรรมชาติ
คือเหมือนให้อยู่กับต้นต้นพยุงของแกเนี่ยนะฮะ
ก่อนหน้าหนึ่งวันที่จะเสียชีวิตนะฮะได้แต่เพ้อครับ
พูดคำนี้เลย หนึ่งสี่อยู่อย่างเงี้ย

ผมก็ไม่รู้แกพูดหนึ่งสี่หรือพูดสิบสี่นะ

เนี่ยนะฮะคือทางด้านพระสุพิษกิตติสาโร
พระลูกวัดศรีเฉลิมเขตท่านก็กล่าวครับว่า
ปกติแล้วกระดูกของคนทั่วไปที่เผาเนี่ยจะเป็นสีขาวข้างในเป็นสีดำ
อธิธาตุของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันนะ
ถ้าเป็นอริยบุคคลเนี่ยหรือว่าพระอรหันต์แล้วเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องแปลก
และเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วย
หลังชาวบ้านทราบข่าวนะครับก็เข้าไปขอดูเป็นจำนวนมาก
ส่วนมากจะแสดงความชื่นชมยินดีกับบุญบารมีของคุณพ่อพจน์ท่านนี้
ซึ่งบรรดานักเสี่ยงโชคต่างนำเอาอายุ เจ็ดสิบสี่ หรือ เจ็ดสิบสี่ เนี่ยนะฮะ
แล้วก็เลขที่เกี่ยวข้องทั้งบ้านเลขที่เอ่ยอายุอะไรต่างนานา

จ้ะ อืม นี่ นี่อันนี้อันนี้อันนี้ก็กระดูกของท่านนะ
อันนี้ปกติ แต่อันที่เป็นทองน่ะแปลก อันนี้ปกตินะ

อ้าวเดี๋ยวนี้ไอ้ไข่ไปทั่วประเทศแล้วฮะ
ล่าสุดนี่ไอ้ไข่มาที่จังหวัดสุโขทัยแล้วนะฮะ
ที่วัดหนองทองหมู่ที่สิบเอ็ดจังหวัดสุโขทัยเนี่ย
เจ้าอาวาสนะครับวัดหนองทองเนี่ยว้าว
เขาก็ได้จัดสร้างและปลุกเสกกุมารไอ้ไข่ด้วย
ตอนนู้นไปถึงไกลถึงนู่นแล้วดูนี่
เพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ต้องไปนครมากราบไหว้ที่นี่แล้วกัน
โดยได้ตั้งสารกุมารไอ้ไข่ไว้ที่บริเวณด้านหน้าเนี่ย
หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้

น้องไมโลคณะกระต่ายขาวฮะพร้อมกับนางเอกลิเกเนี่ย

จึงได้เดินทางมารำแก้บนกุมารไอ้ไข่เนี่ย

อ้าวเด็ดสุด จังหวัดอะไรเนี่ยจังหวัดอะไรเนี่ย

เขาบอกว่าเวลาจะขอเสี่ยงเลขเนี่ยจะต้องทำยังไง

ก็ให้พระเอกนางเอกอึกลิเกเนี่ย
จับลูกปิงปองเผื่อเสี่ยงตัวเลขในหายทองคำซะหน่อย
นะฮะรูปปั้นไอ้ไข่เนี่ย

สองเจ็ดเก้าเห็นไหมนั่นนั่นนั่น
เจ็ดเก้าอีกแล้วเหรอ สองเจ็ดเก้า

สร้างความมือฮาให้กับบรรดาแม่ยกชาวบ้านเป็นอย่างมากเลยนะฮะนี่ อืม

ลูกปิงปองช้อนขึ้นมาแหมแต่งตัวดูน้ำแดงเต็มเลย

บอกไม่เห็นจะได้สมใจบอกโพสต์โพสต์

หลายคนที่ไปคือทำไมเขาได้กันคุณแม่ได้เพราะอะไร?

หรือคุณแม่เป็นคนแบบไม่ศรัทธาหรือเปล่า
ฉันศรัทธาจะจะห้อยคอเหรอแต่ก็ฉันก็ไม่เห็นจะได้อะไรเลย

ตัวใหม่องค์อันใหม่คุณไปเอามาใหม่ คุณ
ผมจำได้องค์นั้นน่ะได้มาพร้อมกัน

ไปนั่งด่ามันไปสะดุ้งทั้งวันแล้วมั้งเนี่ย

คือบุญกรรมคนเรามันทำไม่เท่ากัน

พี่หนุ่มงั้นขอไม่ไม่ยุติขอองค์ที่คอได้ไหมคะ ไม่ได้

ไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรแค่เก็บไว้ในใจ

ไม่ได้หวังอะไรแต่ไม่ให้ใคร
เหรอหนุ่มเนี่ยมันจะเป็นไปตามปากนะ

หนีน้อยตอนไปนางก็ไปจุด

บางทีมันก็ดัดจริตไปเนาะเธอ

อย่าถ่ายออกมานะคนด่าต้องบอกให้ โอ้แม่บอกคุณแม่สุดฤทธิ์

จุดดอกสองดอกก็เหมือนกันนั่นแหละถือว่าจุดแล้ว